ไปดูเรื่องราวของการแข่งขันที่เราติดตามกันมา
อาการล่าสุดน่าจะหายทันในเกมสุดสัปดาห์นี้ครับ
ก็พูดถึงวินาทีที่เขานั้นขอเปลี่ยนตัวออกว่า

เนื่องจากว่าลงน้ำหนักที่เท้าไม่ได้
แล้วก็เคยเจ็บที่เดียวกันมาแล้วนะครับ

ผมเคยขาหักมาข้างนี้ที่เดิมเลย

คือมันก็แบบ มันเป็น เป็นภาพจำที่ที่ย้อนกลับมา
แต่คือเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรบ้าง
แต่คือเราเราก็ฝืนเล่นไปนิดนึง

ปกติคือแบบ คือถ้าถ้าข้อเท้าพลิกอย่างเดียว
ผมก็ยังเคยเล่นต่อจนไหว

คือแบบ คือ คือถึงกับแบบ
อย่าให้ขาหักเลยอะไรอย่างนี้
ก็ดีแล้วนะครับที่ไม่ฝืนเพราะว่าล่าสุดนะครับ
อาการบาดเจ็บของชนะทิพย์สโมสรก็มีข่าวว่า
มีเพียงแค่รอยฟกช้ำบริเวณข้อเท้าขวา
ซึ่งก็อาจจะหายทันในเกมเจลีกที่พบกับซางันโทสุนะครับ
ทีมของเฟอร์นันโดตอเรสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ

ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นก็อยากจะให้ทางชนะทิพย์ธีรสินแดงดา
แล้วก็ธีรทรบุญมาทันเนี่ยกลับมาร่วมงานอำลาทีมชาติไทยของสินทวีชัย
หาดไทยรัฐนากุลในเกมอุ่นเครื่องกับ
ทริแดดแอนโตเบโกวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ
ซึ่งนักเตะสามคนอยากจะมาด้วย ก็ไม่มีโปรแกรมเจลีกพอดี
ตอนนี้รอหนังสือตอบกลับจากต้นสังกัด
แต่ว่าจะให้ลงสนามหรือไม่ในเกมเจอกับทรีเดียต
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมิรวรรณรายวัชกุญสือทีมชาติไทยเท่านั้นครับ
เจ็บข้อศอกซ้ายจากเกมโตต้าลีกครับในรอบรอง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลสมิติเวศศรีนครินทร์
ซึ่งอาจต้องพัก สองถึงสาม เดือนทำให้เจ้าเช็คครับ
หมดสิทธิ์ในการลงสนามในเกมที่เหลือของฤดูการ

และต้องลุ้นว่าจะหายทันมีชื่อติดทีมชาติไทยในอาเซียนครับ
เดือนพฤศจิกายนนี้หรือไม่นะครับ
ก็ถือว่าเจ็บบริเวณที่อาจจะไม่ใช่จุดสำคัญเหมือนข้อเท้า
หรือว่าส่วนสำคัญที่ใช้ในการเตะฟุตบอลเป็นหลักนะครับ
แต่ว่าต้องรักษาให้ดีเหมือนกันครับ
แกรมอุ่นเครื่องเน้นย้ำกันหน่อยครับสองเกมนะครับ
ต่อเนื่องกันพฤหัสที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายละสดเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบสี่ตุลาคมเจอกับ
ตรีดัทแอนโตเบโก้นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ถ่ายละสด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ถ่ายทอดวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐในเวลาตีสองครับ